อ้าวที่เขาโรทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราชค่ะเกิดเหตุการณ์ผัวนักแสดง
ที่บอกว่าผัวนักแสดงไม่ใช่มีอาชีพนักแสดงนะ
แต่เขาไปแสดงละครตบตาญาติกับเจ้าหน้าที่
เนี่ยผมออกไปทำงานมากลับมาเมียนอนอยู่ที่บ้านกลายเป็นศพแล้ว
สอบไปสอบมาคนที่ฆ่าก็คือตัวเขาเองนั่นแหละนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานค่ะที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลเขาโร
อำเภอทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราชเนี่ยนะคะไปพบศพผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
นอนตายอยู่บนฟูกในห้องนอนเลยนะคะลักษณะก็คือการนอนคว่ำหน้า
ศพนี้ชื่อว่านางอุไรแก้วเกลืออายุห้าสิบปีค่ะ
สภาพศพมีบาดแผลถูกทุบตีด้วยของแข็งที่ศีรษะและต้นคอ
และต้นคอก็พบรอยฟกช้ำหลายแผลเลยเจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้ว
ประมาณหกถึงแปดชั่วโมงในห้องไม่พบร่องรอยการต่อสู้
แล้วก็ไม่พบอาวุธที่คนร้ายใช้ก่อเหตุด้วยนะคะต่อมาตำรวจสพปะกงค่ะ
จับกลุ่มตัวนายประยุทธ์แก้วเกลืออายุห้าสิบสี่ปีสามีของผู้ตายนั่นแหละ
ทำงานเป็นคนเก็บขยะเทศบาลแห่งหนึ่งในพื้นที่เอาตัวมาสอบปากคำ
ตอนแรกเนี่ยเขาปฏิเสธเพราะเขาบอกว่า
ช่วงเวลานั้นผมออกไปทำงานเก็บขยะตอนเช้ามืดและผมนี่แหละ
เป็นคนแจ้งญาติแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบศพเมียของผม
เพราะว่าผมไปทำงานแล้วผมกลับมาผมก็เห็นเมียผมตายอยู่ที่นอนแล้ว
ตำรวจไม่เชื่อค่ะเพราะว่าดูจากชั่วโมงที่ศพเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
ยังไม่ไปทำงานเนี่ยน่าจะรู้เห็นแน่นอนกับการตาย
สอบไปเค้นสอบมาสุดท้ายยอมรับค่ะเป็นคนลงมือเอง
จากนี้เล่าว่าช่วงตีหนึ่งตอนนั้นเห็นพันรยาหลับอยู่บนที่นอน
หยิบขวานในห้องครัวใช้สันขวานค่ะกระนำทุบตีที่ศีรษะและลำคอด้านหลัง
ภรรยาตายค่ะที่นอนเลยนะคะแล้วก็เอาขวานเนี่ยไปเก็บในครัว
ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นออกไปทำงานต่อค่ะ
ในช่วงเช้ามืดแล้วก็กลับเข้ามาบ้านช่วงเช้า
ทำทีทำท่าตกใจไปวิ่งไปบอกญาติญาติเลย
เมียผมตายแล้วเมียผมตายแล้วและญาติก็แจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบ
อีกครั้งตัวเองก็ทำเป็นไม่รู้เรื่องอีกแต่สรุปสุดท้าย
รับสารภาพนะคะส่วนสาเหตุเกิดจากการระแวง
ภรรยาจะไปมีชายอื่นด้วยความโมโหอาศัยช่วงที่ภรรยาหลับสังหารเลยค่ะ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าคนตายโดยเจตนานะคะ